แท็กซี่พันค่ากิมจิล่อลวงจากดอนเมืองสังหารหมกศพชัยภูมิ
ตำรวจระดมกำลังคลี่คดีลวงฆ่าโหดหนุ่มนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้
นำศพทิ้งประจานริมถนนในจังหวัดชัยภูมินะคะ ซึ่งล่าสุดก็บอกว่า
พบเบาะแสนะคะว่าทางผู้ตายเนี่ยนั่งเครื่องบินมาลงที่เอ่อ
สนามบินดอนเมืองแล้วก็ต่อแท็กซี่ก่อนที่จะถูกทิ้งกลายเป็นศพนะคะ
ซึ่งผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเห็นรถแท็กซี่คันหนึ่งมาจอด
แล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็วด้วยตอนนี้ทางด้านตำรวจชายภูมิเอง
เร่งควานหาตัวคนขับแท็กซี่คนนี้ก่อนที่จะหาเอ่อ
ข้อมูลผู้ตายต่อไปซึ่งก็เจอแล้วด้วย ตำรวจนะคะ ครับ
เข้าตรวจสอบที่บริเวณริมถนนในพงหญ้าทางเข้าหมู่บ้านกระทุ่มพระ
หมู่สามที่ตำบลบ้านตานอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าพบศพชายชาวต่างชาติ
ซึ่งที่เกิดเหตุก็พบศพของนายลีแจฮุนอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวเกาหลีใต้นะคะสภาพศพเนี่ยถูกแทงด้วยของแข็งมีคมสองแห่ง
คือที่บริเวณใต้ลิ้นปี่แล้วก็ชายโครงด้านซ้ายส่วนลำคอหักแล้วก็มีร่องรอยถูกรัดอย่างรุนแรง
จากนี้ก็พบกระเป๋าสะพายแล้วก็พาสปอร์ตที่ชาวบ้านเก็บได้
ซึ่งพาสปอร์ตเนี่ยอยู่ห่างจากศพไปประมาณร้อยเมตร แต่ว่าไม่พบทรัพย์สินใดๆในร่างกายนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนายลีแจฮุนเดินทางมาถึงเมืองไทยวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีแผนเดินทางกลับเกาหลีใต้วันนี้ค่ะ สิบสี่ ธันวาคม ครับ
ให้ทางด้านของชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
หลังจากที่มีข้อมูลบอกว่านายลีจาฮุนเนี่ยนั่งแท็กซี่ไปตรอกข้าวสาร
ทีนี้พบตัวคนขับแท็กซี่แล้วคนขับแท็กซี่บอกว่ารับที่ดอนเมืองจริง
แล้วก็จะไปส่งที่เข้าสารจริงแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยตรอกข้าวสารปิดถนน
เข้าไปไม่ได้ ก็เลยเอาไปส่งนำนายลีแจฮุนเนี่ย
ไปส่งที่วินจักรยานยนต์ที่บริเวณตู้ยามตำรวจแถวตรอกเข้าสารแทน
แต่ว่าตำรวจเองยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะว่าคำให้การนี้จะเป็นความจริง
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ให้น้ำหนักไปทางเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์

ล่าสุดตอนนี้ตำรวจก็ติดต่อไปยังสถานทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทย
เพื่อที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมในการสืบสวนแล้ว
แล้วก็ตำรวจยังต้องดูว่าคนเกาหลีใต้ที่มา
มีพี่น้องอยู่ที่เมืองไทยหรือไม่แล้วก็อยู่ที่ไหน